คุณผู้ชมคะเตรียมพบกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ

เพราะว่าเป็นเนื่องในวาระร้อยวันแห่งความอาลัยค่ะ

สำหรับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะคะ
นับเป็นเอกสารการบันทึกเหตุการณ์สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะคะ ไม่ใช่เพียงการบันทึกด้วยกระดาษอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งพิมพ์
มีแสงสีเสียงมีชีวิตชีวาพูดได้หัวเราะได้ร้องไห้ได้บันเลงเพลงได้
ในรูปแบบคลิปสั้นๆ ควบคู่ไปกับการอ่านค่ะ
ตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้าย
ถามว่าจะมีแสงสีเสียงพูดได้หัวเราะได้ได้อย่างไร
ผสมผสานความถนัดและความชำนาญของไทยรัฐกรุ๊ปทั้ง สาม สื่อนะคะ
ประกอบไปด้วยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ไทยรัฐออนไลน์ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
จัดทำเนื้อหารวม สามสิบสอง หน้า สี่สีทั้งเล่มค่ะ
โดยจะแนบไปกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคม
นี่ถือว่าเป็นฉบับประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ทั้งแสงสีเสียงสื่อประสมทั้งฉบับเลยค่ะ
และคุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆนะคะ
ขึ้นอยู่กับระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตของคุณนะคะ
หลังจากนั้นค่ะก็เปิดแอปพลิเคชันเพื่อที่จะดาวน์โหลดคอนเทนต์ต่างๆ
และขั้นตอนต่อไปนะคะไม่ยากค่ะ
ก็กดปุ่มเริ่มใช้งานหรือว่ากดปุ่มสตาร์ทได้เลย
ผมปฏิบัติตามที่คุณเขมสอนบอกคุณรสรินบอกแล้วนะครับ
ตั้งแต่ในช่วงค่ำที่ผ่านมา
พอรู้ว่ามีฉบับพิเศษแบบนี้ก็ลองด้วยในมือถือส่วนตัวของตัวเอง
แล้วก็วันนี้เรามีตัวอย่างให้ดูด้วยว่าเมื่อดาวน์โหลดแล้วเนี่ยติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
มันจะเลือกได้ว่าจะเป็นคุณสมบัติแบบชัดสูง หรือว่าจะคมชัดแบบปกติ
อันนี้นะครับสมมติว่าเราเลือกเป็นคมชัดแบบปกติแล้วกันนะครับ

ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดาวน์โหลดนะครับแล้วเรามาสแกนที่บริเวณโลโก้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยครับ
จะปรากฏลักษณะเป็นโลโก้ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลอยตัวขึ้นมา
ถ้าจำได้ตอนเราเล่นโปเกมอนนะครับคล้ายๆกัน
จะลอยขึ้นมาแบบนั้นเลยครับจะมีปรากฏขึ้นมา
แต่ตอนนี้เนี่ยให้ทดลองดูก่อนว่าถ้าดาวน์โหลดมาแล้วจะใช้ได้แบบนี้เลย
มีรูปกล้องมีรูปของปากกาขนนกสายฟ้าแล้วก็เฟืองด้านหลัง
นี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมจะสามารถทดลองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
พอถึง ยี่สิบ มกราคมปุ๊บ
อย่างที่บอกเพลงก็มีบรรยากาศการเคลื่อนพระบรมศพก็มี
รวมไปถึงความพิเศษต่างๆที่เราจะร่วมกันแสดงความอาลัยและแสดงความจงรักภักดี
มกราคมนี้นะครับเนี่ยครับก็ปรับได้อะนี่เป็นตัวอย่างเล็กน้อย ตั้งแต่วันนี้ลองได้เลยนะครับ ค่ะ อืม